ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นางสาวฟ้าที่ไปบวชชีพรามบวชอยู่หนึ่งวันนะครับ

ต่อใช่บวชได้แค่วันเดียวมีภารกิจต่อ

เพราะว่าเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ก็ถือ
ขอให้ย้ายผู้การกองปราบ ขอให้ย้ายผู้บังคับการกองปราบปราม นางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่านางสาวฟ้าครับ โอ้โห
เมื่อก่อนนี้เคยเป็นพยานเป็นทีมของครูปรีชาในคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ตอนนี้ก็สลายตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าหลังจากที่ถูกพลตมตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม
ไปแจ้งความดำเนินคดีกรณีคลิปเสียงนะฮะ

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ
ก็เลยมองว่าขณะนี้ตนก็ถือว่า
ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินคดีแล้ว
โดยนางสาวกระหนกพันธ์ยอมรับว่าเสียงในคลิปเนี่ยเป็นของเธอจริง
แต่มีคนเอาไปตัดต่อเพื่อสร้างความเสื่อมเสีย
เพราะว่าคลิปจริงนั้นมีความยาวประมาณสี่ชั่วโมง
เรื่องนี้เห็นว่าถูกกลั่นแกล้งแน่นอน
ส่วนคดีความที่ตนเคยแจ้งไว้กับตำรวจปอท

คดีไม่คืบหน้าไม่เคยมีการเรียกใครมาสอบสวนอะไรเลย
คดีที่เธอถูกแจ้งข้อหานำข้อมูลลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
บัญชีของการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นก็ไม่ใช่ของเธอ
แต่ตำรวจกลับออกหมายจับเธอก่อนจะเรียกมาสอบสวนซะอีก
ผู้ที่เอาคลิปเสียงของเธอไปปล่อยก็ไม่ถูกดำเนินคดี
เพราะฉะนั้นมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่สำคัญคือคดีหลักของคดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีกองปราบเป็นผู้ทำคดี
แต่ตอนนี้เธอกลับมีคดีกับผู้บังคับการกองปราบที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเธอ

มองว่าผู้การกองปราบควรจะถูกย้ายออกไปก่อน

ตัวฟ้าเองโดนโดนแจ้งความในเรื่องของหมินประมาท กองปราบกองปราบปรามนะคะ
ที่ผู้การกองปราบไปแจ้งไว้
วันนี้ก็มายื่นขอขอย้ายเพื่อที่จะเราจะได้ทำอะไรได้ง่ายขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ที่ปทตัวฟ้าเองกับกลุ่มเพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการโดนปลอมเฟสเนี่ย
มันนานเป็นเกือบปีแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เรื่องมันก็ไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ
ตัวฟ้าเองเนี่ยได้มีการถูก อัดเสียงแล้วก็ตัดต่อคลิปแล้วก็เอามาเผยแพร่นะคะ
แล้วก็ได้มีการถูกแจ้งความที่ปอทซึ่งตัวฟ้าเนี่ย
วันนี้ถ้าเกิดว่าในคลิปเสียงนั้นเนี่ยฟ้าไม่ยอมรับว่าเป็นตัวฟ้าหรือว่าเป็นคนอื่นเนี่ย
ถามว่าจะนำสืบกันเจอไหมนะคะ
จริงแล้วปอทเนี่ยหน่วยงานที่รับเรื่องเกี่ยวกับพวกพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็ควรที่จะดำเนินการกับคนที่เอามาเผยแพร่นะคะ
ตัวฟ้าเองเนี่ยทั้งโดนตัดต่อทั้งโดนเผยแพร่แล้วยังต้องโดนแจ้งความจับอีกอะไรอย่างนี้
ฟ้าก็รู้สึกว่าฟ้าเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะ
แล้วก็แจ้งความกับหน่วยงานไหนเนี่ยก็ไม่ได้รับความร่วมมือ
ใช่มีอยู่ทางเดียวก็คือว่าตอนนี้หน้าที่ของเราก็ทำได้เต็มที่ก็คือทำฟ้องตรงต่อสารเลยถึงจะได้ถึงจะได้รับความเป็นธรรมแค่นั้นเองค่ะ
โหเรื่องใหญ่เลยนะคะขอย้ายผู้การกองปราบเลยนะคะ

นับดูนี่สามสี่คดีนะครับ
ทีนี้มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมค่ะในแผน
ในแผนก็เป็นพยานในคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ในแผนก็ตกเป็นผู้ต้องหาให้การเท็จ
ในแผนก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบในวันนี้นะคะ
ในแผนยืนยันว่าให้การเหมือนเดิม
ตั้งแต่ในส่วนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด

เห็นคนก้มเก็บแล้วคนก้มเก็บก็หน้าคล้ายหมวดจรูน

นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมในแผนค่ะ

ซึ่งเป็นพยานในคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรีนะคะ

ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามในแผน
บอกสั้นว่ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
หลังจากที่ เจ็ด เมษายนก็เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว

เพราะว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้นัดเป็นวันหยุดราชการด้วย

ประเด็นหลักก็คือยืนยันว่าให้การเหมือนเดิมค่ะ
ที่เคยให้การไว้กับตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็นำหลักฐานมามอบให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนจะส่งสำนวนไปที่อายการเลยหรือเปล่า
ต้องรอทางพนักงานสอบสวนสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ในแผนบอกว่าพนักงานสอบสวนนัดให้ไป
ก็ยังเหลือประเด็นเดิมในบางอย่าง

ส่วนคำให้การในวันนี้ก็อยู่ในสำนวน
ยืนยันว่า ไม่ได้เห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่แต่เห็นได้ยินเสียงตะโกนก็เหมือนที่เคยให้ไว้
กับทางตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ยค่ะแต่ไม่ได้ยืนยันว่าเห็นหมวดจรูนก้มเก็บ

รับว่าก็เครียดอยู่บ้างค่ะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า
คดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
คดีหลักระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนเนี่ย
ทีนี้มันแตกยอดแตกหน่อไปเยอะ
เป็นกล้วยสักต้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่รู้หน่อขึ้น

เราติดตามแล้วเราได้อะไร เออ ค่ะ
แง่มุมต่างทั้งหลายทั้งแหล่

วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ออกมาเปิดเผยออกมาแฉอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ทุกวันนี้เขาบอกว่าเขาขอหยุดแล้ว
ตั้งแต่ปล่อยคลิปเสียงอะไรไปหมดเรียบร้อยเนี่ย

ทนายสิทธาในฝั่งของหมวดจรูนนะครับ
อัจฉริยะได้โพสต์
บทความผ่านเพจของชมรมของเขา
บอกว่าคนไทยได้อะไรจากคดีมหากราบ

โดยสรุปออกมาเป็น ห้า ข้อดังนี้ครับ
คุณผู้ชมลองดูว่าตรงใจกับท่านไหมนะฮะ

คิดว่าเออไม่ตรงกันก็ลองแลกเปลี่ยนกันมานะครับ

อำนาจและอิทธิพลมืดมีอยู่จริง
และยังอธิบายว่าส่วนนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชมรมกระโดดเข้ามาช่วยร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
อดีตข้าราชการตำรวจอย่างจริงจัง ข้อสอง
ทำให้ประชาชนหลายคนเริ่มตระหนักถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมมากยิ่งขึ้น
เพราะถ้าหากไม่มีความรู้เลยก็มีโอกาสสูงที่จะถูกเอาเปรียบจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อาจรุยะยังได้โพสต์ข้อความผ่านเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่าข้อสามแสดงให้เห็นว่าความลับไม่มีในโลก
ยกตัวอย่างกรณีคลิปเสียงที่อาจมองว่าเป็นการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนสนิท
ก็ยังถูกเปิดเผยสู่สาธารณะได้
ข้อสี่คนชั่วก็ย่อมเป็นคนชั่วอยู่วันยังค่ำ
พร้อมกับอธิบายว่าเรื่องนี้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง
คนเราไม่ว่าจะเคยทำชั่วมาแค่ไหน
ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ดีมีสุข
และข้อห้าคือเรื่องการรักความยุติธรรมของคนไทย

ก็เพจของนายอัจฉริยะยังให้เหตุผลว่าตลอดกว่าสองเดือนนะ
ทางชมรมได้มาช่วยเหลือเรื่องคดีนี้
ทำให้พบว่าแต่ละคนก็พยายามที่จะหาข้อมูลหาคลิป
ถอดคำสัมภาษณ์ส่งรายละเอียดต่างที่น่าสนใจมาให้
เพื่อจะให้หมวดจรูนผู้เสียหายได้รับความยุติธรรม
พร้อมกันนี้ทางเพจ ยังทิ้งท้ายว่าอย่าคิดว่าคดีนี้เป็นเรื่องของคนเพียงไม่กี่คน
เพราะเรื่องนี้ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากกว่าที่ใครจะคาดคิด
คือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีตัวละครเข้ามาเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะคดีนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวละครแต่ละตัวก็จะมีคดีความอะไรเชื่อมโยงกันแบบเยอะแยะเต็มไปหมดขนาดนี้แต่ใน